ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อย คือมี คลิปเขาแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์เนี่ยนะ
ขออนุญาตเบลอไว้หน่อยกันแล้วกันนะฮะค่ะพระสงฆ์รูปหนึ่ง
วีดีโอคอลคุยกับผู้หญิงคุยกับศรีกา แล้วก็สำเร็จความไคร้ด้วย
อยู่ในกุฏินะฮะ ที่เบลอนี่คือเบลออวัยวะเนอะ
ทั้งหมดเลยครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้นะครับพระรูปนี้ก่อเหตุแบบเนี้ย
แบบที่เล่าให้ฟังเนี่ยญาติโยมเห็นบอกไม่สบายใจค่ะ
แล้วคลิปที่เผยแพร่ออกไปเนี่ยไม่ได้เบลออย่างนี้นะฮะ
มีคนเห็นบอกโอ้โหจำได้นี่พระรูปนี้เนี่ยอยู่วัดที่ราชบุรีอะ
มาลงเอาไว้นะครับบอกว่ามีคลิปพระคอกับศรีกา
แล้วก็ลวกก๋วยเตี๋ยว อยากให้สื่อสังคมช่วยตรวจสอบเหตุเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ค่ะอันนี้ปีหกสี่แล้วล่ะอืมแต่ก็บอกเหตุเนี่ยปลายปีหกหนึ่ง
ก๋วยเตี๋ยวนี่คือไม่ได้ไม่ลวกก๋วยเตี๋ยวจริงเนาะมันเป็นคำศัพท์ที่เขาใช้กันใช่ไหมคะ
ก็ลักษณะการสำเร็จความไคร้การช่วยตัวเองประมาณอย่างนั้นนะฮะ
ท่านผู้ชมครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ตรวจสอบไปนะครับ
พบว่าพระที่ปรากฏในคลิป อายุห้าสิบแปดปี ชื่อพระวริน
เป็นพระลูกวัดวัดดังในอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะฮะ
แต่วัดเขาไม่เกี่ยวข้องด้วยนะแต่พระรูปนี้ไปก่อเหตุเอาไว้นะครับ
พอไปตรวจสอบเนี่ยเราก็พยายามไปที่วัดนะ ไปถึงเนี่ยพระที่เห็นในคลิปเนี่ยนะครับ
คือที่วัดบอกว่าเป็นพระลูกวัดนี้จริงจริงมาบวชอยู่ที่วัดนี้เนี่ย
บวชอยู่สองครั้งด้วยกัน ที่ราชบุรีเนี่ยนะฮะ
แต่ว่าที่กุฏิวันนี้ไปหาไม่อยู่นะครับล็อกกุญแจนะ
ก็ทราบข่าวว่าเดินทางไปกิจนิมนต์ที่กาญจนบุรีนะไปสองสัปดาห์
แล้วไม่รู้ว่าจะกลับเมื่อไหร่แต่แจ้งกับที่วัดต้นสังกัดที่ราชบุรีไว้ว่า
จะไปสองสัปดาห์เอาเราก็ตามนะนี่ฮะกุฏิล็อกนะครับ
เราก็ตามไปนะรู้ว่าพระวรินเนี่ย ไปอยู่ที่สำนักสงฆ์ที่กาญจนบุรี
เราก็อยากรู้ว่าเออตกลงแล้วมันยังไงกันแน่ไปถึงเนี่ยไปเจอนะครับ
พระวรินยอมรับว่าใช่ก่อเหตุแบบนั้นจริงเคยวีดีโอคอลคุยกับผู้หญิงคนนึง
คุยกับศรีกาคนนึงศรีกาคนนี้อยู่ต่างประเทศก็วีดีโอคอลคุยกัน
แล้วก็สำเร็จความไคร้จริงเป็นคลิปที่เกิดขึ้นตอนนั้นบวชครั้งแรก
ในช่วงปีหกศูนย์ถึงปีหกหนึ่ง แต่พอก่อเหตุไปแล้วเนี่ย ค่ะ
อัตมาก็แม่ตัดสินใจศึกดีกว่า ศึกแล้วก็ตัดสินใจกลับมาบวชใหม่
เพื่อล้างความผิดในครั้งแรกศึกไปก่อนแล้วก็กลับมาบวชใหม่
ซึ่งการบวชใหม่ในครั้งนี้เนี่ยไม่เคยประพฤติตัวเสื่อมเสียอะไรอีก
คลิปที่หลุดออกมาในตอนนี้เอาละในเมื่อมันหลุดออกมาตอนนี้
แม้มันจะเป็นผลจากการกระทำในอดีตเอาเป็นว่าพระวรินบอกว่า
ตัดสินใจศึกอีกครั้งหนึ่ง นะเพื่อยอมรับผลกรรมในสิ่งที่เคยทำลงไป
จากนั้นเราก็ได้ภาพนี้ฮะท่านผู้ชมครับ
พระวรินไปขอศึกกับท่านเจ้าวาดวัดทองผาภูมิที่กาญจนบุรี
ตอนนี้ก็ศึกเรียบร้อยแล้วเป็นคาราวาสเต็มตัวแล้ว
จ้าวาดวัดทองผาภูมิท่านก็ทำพิธีศึกให้นะฮะ
บอกว่าอัตมาเองก็ยังไม่ได้เห็นคลิปหรอก
แต่ถ้าถามว่าการกระทำลักษณะแบบนี้นะไปสำเร็จความไคร่
วีดีโอคอลคุยกับผู้หญิงคุยกับศรีกาเนี่ยเป็นยังไง
มันก็คือการอาบัติสังคาพิเศษ คือลักษณะแบบนี้ไม่ถึงขั้นอาบัติปราชิก
พ้นจากความเป็นพระทันทีแล้วกลับมาบวชไม่ได้
อาบัติแบบนี้เนี่ยไม่ต้องศึกก็ได้นะปรงอาบัติได้
แต่เมื่อเขาต้องการศึกก็ดีแล้ว
ส่วนนายวรินนะฮะอายุห้าสิบแปดปีหลังจากศึก
บอกว่าก็ทำตามที่ตัวเองพูดไว้ก็คือรับผิดชอบผลกรรมที่ทำลงไป
สิ่งที่ทำในวันนี้เนี่ยคือการรับผิดชอบ
ไม่อยากให้ศาสนาเนี่ยเสื่อมเสียไปกว่านี้อีก
ในเมื่อตนเองได้ทำผิดพลาดไปก็ ต้องยอมรับผลกรรมของตน
ไม่คิดจะขัดขืนอะไร ลาศิกขาไปเนี้ยดีแล้วนะ
ก็ไม่ต้องไม่ต้องไปแปดเปื้อน
ให้ทำให้มัวหมอง ท่านอื่นๆสำนัก
แล้วก็ เรื่อง ราวคลิปอะไรต่าง
หากหลังจากวันนี้เป็นต้นไป

ไม่ควรที่จะนำไปเผยแพร่โจมตีอะไรกันใดๆทั้งสิ้น

คือเจ้าตัวเขาบอกว่าเขาก็ยอมรับผลกรรมแล้วนะ

แต่จากนี้ไปถ้ามีใครยังเอาคลิปไปเผยแพร่ทำให้เขาเสื่อมเสียอีก

ส่วนคนที่เอาคลิปนี้ออกมาแฉเนี่ยก็ถือว่าไม่ติดใจอะไรก็แล้วกัน
แต่จากนี้ไปวันข้างหน้าเนี่ย
อย่ามาเผยแพร่อะไรกันอีกอย่ามาแชร์อะไรกันอีก

เคยศึกมารอบนึงอะตอนเกิดเรื่องอะ

เขาบอกว่าก็อาจจะ

วันข้างหน้าอาจจะกลับมาบวชเป็นพระอีกก็ได้อะไรประมาณอย่างนั้น